รถกระบะคันนี้แรง เร็วแล้วก็เกือบจะข้ามไปชนรถคันอื่นแล้ว โครงโครงโครงโครงโครงนั่นคือ
การท้าล้อบดมากับถนนครับคุณผู้ชมครับ
ตกลงพี่เขาจะไปตรงหรือเขาจะเลี้ยวซ้าย
อุบัติเหตุของรถกระบะคันนี้นะครับ

เลี้ยวไปพุ่งชนเกาะกลางถนนเลย
อีกฝั่งหนึ่งรถจอดติดไฟแดงอยู่เพียบ

โดยเฉพาะรถคันที่โดนยางมาใส่เนี่ยจะรู้สึกยังไง
โอ้โหนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกป่าขาม
อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ
ถนนเส้นนี้เป็นทางลงจากเนินพอดี

พอไปไม่ทันแล้วคราวนี้ก็เลยหักซ้าย

ด้านขวาก็ถลายไปฟาดกับเกาะกลาง

นะฮะเคราะห์ดีไม่ข้ามเลนไปอย่างที่ผมบอก
คลิปนี้เพจเฟซบุ๊คเฮียขับรถครับ

อยากเปลี่ยนแม็กซ์พอดีจะได้ไม่ได้เสียเวลาให้ช่างถอดล้อครับ